มีครอบครัวหนึ่งบอกว่าได้ยินเสียงหมาหอนทั้งคืนเลยนะครับ
สุดท้ายเนี่ยได้ข่าวร้ายในตอนเช้านะครับ
เพราะว่าหลานชายที่บ้านเนี่ยขี่จักรยานยนต์
ไปชนเสาไฟเสียชีวิตนะครับ
คือทางสพเมืองบุรีรำได้รับแจ้งเหตุนี่ฮะ
ไปตรวจสอบนะครับจักรยานยนต์คันนี้แล้วก็มีศพอยู่ด้วยนะครับ
ตรงนี้เป็นเสาไฟฟ้าส่องสว่างบนถนนสายบุรีรำสตึกนะครับ
ระหว่างกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสามสิบสองนะฮะ
เป็นฝั่งขาออกเมืองไปที่อำเภอสตึกนะครับ

พุ่งเข้าไปด้านในตรงนั้นนะครับแล้วก็มีศพของนายตะวันสายทารี
อายุยี่สิบเอ็ดปีอยู่ที่ข้างรถ
จากการตรวจสอบเนี่ยมีแผลที่ศีรษะเป็นแผลชะกันนะครับคอหักด้วย
เสาไฟฟ้ากับป้ายบอกทางก็มีร่องรอยถูกชนด้วย
คาดว่าผู้ตายน่าจะขี่รถมาแล้วก็เสียหลักไปชนป้ายบอกทาง
แล้วพุ่งไปชนเสาไฟฟ้าอีกทีนึงแต่ตอนนั้นคงจะเป็นช่วงดึกแล้วไม่มีใครเห็นนะครับ
เป็นทางเปลี่ยวด้วย จุดที่ชนก็อยู่ลึกด้วยมีพุ่มไม้ด้วยเลยช่วยกันไม่ทันนะครับ
น้าชายของผู้ตายบอกว่า หลานเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปทำงานที่โรงศรีแห่งหนึ่งในตัวเมือง
เย็นเมื่อวานนี้ไม่เห็นหลานกลับบ้านยังคิดว่าไปเที่ยวกับเพื่อนหรือเปล่า
แต่ทีนี้เห็นนานผิดสังเกตนะจนกลางดึกของคืนที่ผ่านมา
หมาในหมู่บ้านเนี่ยรวมตัวกันหอนแบบผิดปกติ
แล้วไปรวมตัวหอนอยู่ที่หน้าบ้านของหลานแต่ก็ยังไม่ได้เอกใจอะไรลักษณะแบบนี้นะครับ
รุ่งเช้าเนี่ยถึงมีคนมาบอกบอกว่าหลานชายเนี่ยประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้ว
มีญาติพี่น้องนะครับทุกผู้ชมครับวันนี้นิมนต์พระสี่รูปนะ

แล้วก็เชิญวิญญาณผู้ตายนะครับก็เป็นไปตามความเชื่อ
นี่นะฮะ แม่ก็ยังเสียใจอยู่บอกว่าลูกชายนี่เป็นเสาหลักของครอบครัวเลยนะครับ
หลังจากพ่อเสียชีวิตไปก็เป็นคนหาเงินดูแลแม่
ก่อนเกิดเหตุสองวันเนี่ยลูกชายโทรมาขอเงินร้อยหนึ่ง
ถามว่าจะเอาไปทำไมเพราะเพิ่งโอนไปให้ลูกบอกว่า
เดี๋ยวแม่อีกหน่อยเนี่ยแม่ก็ไม่ได้เห็นหน้าแล้วนะ
คงจะไม่ได้เห็นหน้าลูกตลอดชีวิตแล้วไม่คิดว่าจะเป็นลางบอกเหตุ

เคยเตือนอะไรน้องเกี่ยวกับการขับรถไหมครับ?
เคยว่าให้ขับช้าขับเบาค่อยขับไป
ก็เตือนหลายครั้งแต่เขาวัยรุ่นเนอะ
วัยรุ่นเขาก็ฟังมั่งไม่ฟังมั่งอย่างว่าแหละ
บอกว่าขอเงินร้อยหนึ่งไม่ว่าจะเอาทำไมแม่เพิ่งโอนให้เอง
นี่แม่อีกหน่อยแม่ก็ไม่เห็นหน้านายตลอดชีวิตแล้ว
ทำไมพูดอย่างนั้น พูดเหมือนพูดเป็นลางใช่ไหม
มันเหมือนกับเป็นตัวตายตัวแทนกันอยู่นั่นเลย

ค่ะ ก็เป็นเรื่อยค่ะ บางทีก็ บางคนก็พิการก็มีค่ะ